นาฬิกาห้านาทีแล้วนะครับมาดูเรื่องราวของครอบครัวกันบ้างนะครับ
ทั้งครอบครัวของคุณตาซาเล้งแล้วก็ครอบครัวของสี่พี่น้องลูกครึ่งสวิสไทยนะฮะ
ที่ก่อนหน้านี้ตกตึกแล้วก็น้องคนเล็กเสียชีวิต
ตอนนี้ยังมีปัญหากันอยู่เลยนะครับระหว่างพ่อชาวสวิสแล้วก็แม่ชาวไทย
เพราะว่าผู้เป็นพ่อของเด็กเข้าแจ้งความที่สนหัวหมาก
หลังถูกแม่กีดกันไม่ให้เยี่ยมลูก แล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าที่ผ่านมาถูกกีดกันทุกวิถีทาง
ให้พบหน้าลูกเพียงไม่กี่นาทีทั้งที่เขาเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้สูญเสียนะครับ
กรณีสี่พี่น้องพลัดตกจากห้องพักชั้น สี่ แล้วก็มีน้องคนเล็กเนี่ยเสียชีวิต หนึ่ง คนคือเด็กชายอเล็กซ์เนี่ยนะครับ
แล้วก็มีกระแสดราม่ามาตลอดช่วงที่ผ่านมาเรื่องราวของครอบครัวการแย่งลูกกันในการดูแล
การแย่งสิทธิ์ในการดูแลเด็กทั้งสามนะครับที่ยังรอดชีวิตอยู่แล้วก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราได้พูดคุยถึงกรณีนี้แล้วก็ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องชีวิต
สัญชาติสวิสเตอร์แลนด์พ่อของเด็กทั้งสี่คน
แล้วก็พูดคุยกับนางสาวชะนันรัฐแก้วเกิด
ซึ่งเป็นเพื่อนของนายมาเชลนะครับ
นายมาเชลบอกว่ายังทำใจไม่ได้ที่ศูนย์เสียลูกไป
แล้วก็ได้เข้าแจ้งความไปที่สนหัวหมาก
เพื่อให้ตำรวจช่วยเจรจากลายเกลี่ย
หลังจากที่แม่ของเด็กกีดกันเขากับลูก
โดยแม้จะตกลงกันก่อนหน้านี้นะครับว่าจะให้เขาเข้าเยี่ยมลูกได้

เขาก็เห็นหน้าลูกเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น
หลังจากนั้นผู้เป็นแม่ก็พยายามกีดกันทุกวิถีทางนะครับ
ที่เขาเองเขาบอกว่าเขาก็เป็นผู้สูญเสียคนหนึ่ง
คือเสียลูกชายไปทั้งคนหนึ่งคน
แล้วก็ลูกอีกสามคนยังต้องอยากดูแลอย่างใกล้ชิดเลย

ที่อาจจะมีส่วนในการเสียชีวิตของลูกของเขาก็ได้

แต่ทำไมถึงยังได้ใกล้ชิดกับเด็กอยู่นะครับ
ส่วนกรณีค่าใช้จ่ายที่แม่เด็กบอกว่ายังขาดอยู่นั้น
ตัวผู้เป็นพ่อเองยินดีจะดูแลเรื่องนี้ให้

แต่ทำไมแม่ของเด็กต้องไปขอรับเงินบริจาค

เขาก็พร้อมที่จะช่วยทันทีในฐานะพ่อของเด็กนะครับ
เขาไม่ใช่เป็นฆาตกรเขาไม่ใช่ผู้ผิด
คุณแม่ต่างหากเด็กอยู่ภายใต้คุณแม่แล้วเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิต

กับกายได้อยู่เข้าใกล้ตัวเด็ก
มันเป็นสิ่งที่ ยุติธรรมสำหรับเขาแล้วเหรอ?
นี่เป็นสิ่งที่เขาจะต้องเข้าไปแจ้งความว่าขอสิทธิ์นะ

แต่ในเมื่อคุณแม่ไม่เคยปล่อยสิทธิ์ให้เขาเลยเนี่ย
เขาถึงต้องทำทำพรุ่งนี้เพื่อต้องการเจอลูกเขา
แล้วก็นายมาเชลยังบอกอีกนะครับว่าอนาคตเนี่ย
จะต้องเอาลูกมาดูแลให้ได้นะครับ
เพื่อให้ลูกมีสังคมที่ดีมีเพื่อนมีการศึกษาที่ดี
แล้วก็ตัวเขาเองนะครับก็จะไม่กีดกันเด็กกับแม่
หากเด็กกับแม่อยากจะเจอกันเมื่อไหร่ก็จะพาไปพบนะครับ
แต่ว่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่ในการพาไปพบด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามตรงไปตรงมา
ถามว่าเอ๊ะทำไมแม่เด็กถึงพยายามกีดกันตัวคุณจัง

ที่ผ่านมาลึกแล้วมันมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
นายมาเชลเล่าให้ผู้สิทธิ์ของเราฟังนะครับ
บอกว่าเขากับแม่เด็กพบรักกันที่ถนนเข้าสารเมื่อเก้าปีก่อน
ซึ่งฝ่ายหญิงคิดว่าเขาเป็นฝรั่งมีเงิน
แล้วก็จนกระทั่งก็คบหากันแล้วก็มีลูกกันนะครับ
แต่เมื่ออยากจะเจอลูก
ฝ่ายหญิงมักจะหอบลูกหนีไป

นะครับนี่เป็นคำเปิดเผยของนายมาเชลนะฮะ

คงคิดว่าเขาเป็นฝรั่งมีเงินมาก
แล้วเขาก็คิดว่าหลักของเขาเลย

พอวันหนึ่งคุณพ่อมีความรู้สึกมันมีปัญหาบางอย่าง
ซึ่งระหว่างเขาคุณพ่อเลยบอกว่า
ไม่แล้วฉันไม่ support แต่ฉัน support ลูกอย่างเดียว
อะไรประมาณนั้นหรืออะไรต่างนานาเลย

เอาลูกมาบอกว่าถ้าต้องการจะเจอลูกก็ให้เงินฉัน
คือตอนนี้นะครับนายมาเชลผู้เป็นพ่อ
ห่วงเด็กทั้งสามเหลือเกินนะครับบอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
รับเด็กไปดูแลก็ได้หรือทำยังไงก็ได้

คือไม่ต้องอยู่กับผมก็ได้ไม่ต้องอยู่กับผู้เป็นพ่อ

แต่อยากให้เด็กอยู่กับเจ้าหน้าที่หรืออยู่กับนักสังคมสงเคราะห์
จะได้รู้ว่าความจริงนั้นคืออะไรกันแน่นะครับ
นี่เรื่องของครอบครัวเด็กลูกครึ่งไทยสวิสแล้วนะฮะ